พาคุณผู้ชมไปที่ชนบุรีที่อำเภอกเกาะศรีชัง
ที่นั่นภูมิประเทศเขาเป็นภูเขา

เขาก็ต้องขุดบ่อเอาไว้ใต้บ้าน
เพื่อที่จะใช้น้ำแล้วก็ใช้ทุกหยดแบบรู้คุณค่านะคะ
วันนี้คุณวัชรีดวงใสจะพาไปติดตามกันค่ะ
พื้นที่ส่วนใหญ่ของเกาะสีชังเป็นโขดหิน
ไม่มีแหล่งน้ำผิวดินตามธรรมชาติ
เช่น แม่น้ำ ห้วย หนอง คลอง หรือบึง

มีเพียงแอ่งน้ำเล็กๆที่เกิดจากน้ำฝน
ไหลจากที่สูงลงที่ต่ำ
เนื่องจากลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขา
ทำให้น้ำฝนไหลล้นไปตามพื้นผิวอย่างรวดเร็ว

จะต้องกักเก็บน้ำโดยการใช้โอ่งดินค่ะ
แล้วก็แต่ละบ้านก็จะมีทั้งกักเก็บน้ำจืดเอาไว้ใต้บ้านค่ะ
เพื่อนำน้ำมาใช้อุปโภคบริโภค
และวันนี้นะคะเราจะมาตามติดชีวิตของชาวบ้านในเกาะสีชังค่ะ
มาดูว่าเขามีวิธีการปรับตัวแล้วก็บริหารจัดการน้ำยังไง
ลุงสวัสดีค่ะ

ลุงคะที่เกาะสีชังเนี่ยไม่มีแหล่งน้ำจืดใช่ไหมคะแล้วชาวบ้านเขาใช้น้ำจากที่ไหนคะ

บ่อในบ่อในบ้านของของของเขาเองอะครับ
เขาจะมีประเพณีของเขาอยู่แล้วครับอยู่ในบ้านครับ

เราจะต้องมีบ่ออยู่ในบ้านอยู่อยู่ ครับ
งั้นเดี๋ยวลุงพาหนูไปดูหน่อยได้ไหมคะว่า บ่อในบ้านเนี่ยมันเป็นยังไง ได้

ได้ เชิญครับ หลังนี้ใช่ไหมคะลุง

ข้างหน้านี้ใช่ไหม ครับ อยู่ตรงไหนคะลุง?

ชัยยันตันบูชาวเกาะศรีชัง จังหวัดชลบุรี
มีบ่อกักเก็บ น้ำจืด ไว้ใต้ บ้าน ประปา ที่จะ มาเสริม สร้าง
เหมือนชาวบ้านอีกกว่า ห้าพัน คนบนเกาะ

ความลึก หนึ่งถึงสี่ เมตร ใช้ได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือน แล้วอย่างนี้งบประมาณในการสร้างบ่อ นี่ประมาณเนี่ยประมาณตัวนี้
ประมาณแสนกว่าบาท พร้อมหมดเลยนะแสนกว่าบาท
แต่มันไม่ได้ใหญ่มากอันนี้มันแค่ขนาดเล็ก

ชาวเกาะศรีชังมีประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ครัวเรือน
หรือ ห้าพันสี่ร้อย คน
และมีประชากรแฝงอีก สามพัน คน
ตั้งแต่อดีตชาวบ้านที่นี่จะอุปโภคบริโภคน้ำ
จากการกักเก็บน้ำฝนซึ่งมีปริมาณจำกัด
และอีกส่วนหนึ่งซื้อน้ำจากพ่อค้าบนเกาะ
แม้บนเกาะจะมีพื้นที่พอปลูกพืชผักสวนครัวได้บ้าง
แต่ก็ยังมีข้อจำกัดเรื่องแหล่งน้ำ
บริเวณบ้านของชัยยันจึงต้องปลูกมะนาวและผักสวนครัวติดห้องน้ำ
บางส่วนปลูกในกระถางต้นไม้
และต้องต่อท่อจากห้องน้ำเพื่อรดพืชผักสวนครัว
แต่ตอนนี้ชยันบอกว่าเริ่มกังวลว่าปริมาณน้ำที่กักเก็บไว้อาจหมดลง
ทำให้ไม่มีน้ำใช้ในช่วงหน้าแล้ง
เนื่องจากไม่สามารถใช้น้ำประปาได้
เพราะอุปกรณ์ชำรุดเสียหาย
และต้องใช้งบประมาณซ่อมแซมสูงพอสมควร
อีกทั้งสระน้ำที่เคยขุดไว้เพื่อกักเก็บน้ำบนเกาะ
ก็ไม่สามารถใช้งานได้อีก
เนื่องจากเป็นดินที่ไม่อุ้มน้ำ อันนี้น้ำจะหมดแล้วค่ะลุง น้ำหมดงี้ทำทำไงคะครับกำลัง ครับจะจะโทรสั่งอยู่ครับเราต้องเตรียมไว้ก่อนครับเพราะมันจะเข้าหน้าแล้งแล้วครับต้องเตรียมเอาไว้นะครับ โทรสั่งแล้วนะครับไม่ใช่ว่าวันเดียวจะได้นะครับประมาณ สองสาม วันหรือสี่วันอะไรเงี้ยครับ
คิวส่งแต่ละบ้านละบ้านละบ้านนะครับ การสั่งซื้อน้ำจากพ่อค้ารถบรรทุกน้ำ
ปกติเที่ยวละ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท
แต่หน้าแล้งราคาจะเพิ่มสูงขึ้น
เป็นเที่ยวละ สี่ร้อย ถึง สี่ร้อยห้าสิบ บาท
กว่าจะได้น้ำประมาณ สามถึงห้า วัน
เนื่องจากต้องรอคิวจากบ้านอื่นๆที่สั่งซื้อเช่นกัน
ดังนั้นทุกครัวเรือนต้องใช้น้ำอย่างประหยัด
ขณะที่ทางอำเภอกเกาะศรีชังจะนำน้ำจากฝั่ง
และในบ่อกักเก็บน้ำจืดไปแจกชาวบ้าน
สามารถบรรเทาความเดือดร้อนได้ในระดับหนึ่ง
แม้ชาวบ้านบนเกาะสีชังยอมรับว่าอาจจะเดือดร้อนเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคช่วงหน้าแล้ง
แต่ส่วนใหญ่สามารถปรับตัวและเตรียมความพร้อมไว้เบื้องต้น
โดยสั่งซื้อน้ำล่วงหน้าและใช้น้ำอย่างประหยัดให้เกิดประโยชน์สูงสุด
เพราะเห็นค่าของน้ำทุกหยด
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน เป็นเรื่องราวดีๆนะคะนำเสนอให้เห็นว่าไม่ ว่าสภาพอากาศสิ่งแวดล้อมจะเปลี่ยนอย่างไรเราก็ ต้องปรับตัวอยู่ร่วมกันให้ได้ ครับ อืม ใช่